ต่อกันเรื่องนี้ขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวนะคะ

เรื่องขนลุกที่ว่าเนี่ยน้องไปร้องเพลงถวายเสียง

น้องเคารพรักศรัทธาขอพรมานักต่อนักขอให้ปังปังขอทีไรก็ปังทุกที
ปรากฏว่าระหว่างที่ร้องเพลงอยู่เนี่ยงานเข้างานรุมคิวไหลมาแบบพรั่งพรูมาก
ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมที่เล่าเมาส์ไปเนี่ยคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
สารปู่หลุบเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขาเชื่อกันว่าถ้ามาขอพรที่นี่ขออะไรก็ได้
สมดั่งใจปรารถนาแน่นอนถ้าคุณเป็นคนดีนะ
น้องใบปอเล่าว่าจริงแล้วน้องเนี่ยศรัทธาในสารปู่มาตั้งแต่ตัวเอง

มีคนมาจ้างน้องร้องเพลงแก้บนที่ศาลแห่งนี้
จ้างไปจ้างมาหลังนะ
คนจ้างก็เลยเอ่ยชื่อเลยว่าจะให้น้องใบปอเนี่ย

พอน้องเห็นคนมาแก้บนกันบ่อยน้องก็เลยว่า
เอ๊ะมาแก้บนกันขนาดนี้แสดงว่ามันต้องดีอะสิ

ไหนร้องเพลงแล้วเราก็ลองขอดูบ้างจะเป็นไรไป
เธอก็เลยขอให้มีงานจ้างเข้ามาเยอะคุณผู้ชม
ปกตินี่นะคะน้องใบปอเนี่ยจะมีงานในปีนึงอะ
ประมาณสามร้อยคิวเราก็ว่าเยอะแล้วนะ
แต่หลังจากน้องขอน้องบอกว่าโอ้โหคุณพี่ค่ะ

ก็เลยทำให้เธอเนี่ยศรัทธาในสารปู่หลุบเรื่อยมานั่นเองนะคะ
จนกระทั่งล่าสุดค่ะใบปอเนี่ยนำรถแห่ที่
ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วคันใหม่อลังการเลย
ทำมาห้าล้านนะรถคันนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ

ถือว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อน้องบอกอย่างนี้
หลังจากร้องเพลงยังไม่ทันจบดีเลย
น้องมีคนจ้างติดต่องานเข้ามาทันที

เธอก็เลยบอกว่ายิ่งเชื่อยิ่งศรัทธาในบารมีของสารปู่หลุบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ

เมื่อกี้หลุดปากไปเหรออันนั้นคือคิดเองนะ
ไม่ได้มีในสคริปต์เลขรถทะเบียนอะไร